วันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายสุวัสดิ์ลิปตพันลบ
ประธานที่ปรึกษาพักชาติพัฒนา วันนี้ครบรอบ หกสิบเอ็ด ขวบแล้ว
แน่นอนว่าก็มีการเปิดบ้านทำบุญเหมือนทุกปีที่ผ่านมาค่ะ
ก็มีแก่นำจากพักการเมืองต่างเดินทางเข้าอวยพรกันอย่างชื่นมื้น
ติดตามได้จากรายงานของคุณจริยาสิริสันพงษ์เชิญค่ะ
บ้านย่านราชวิถีของนายสุวัสดิลิปตะพันลบแก่นำพักชาติพัฒนาวันนี้
ครับข้างไปด้วยบรรดาคนมีชื่อเสียงจากทั้งนักการเมืองวงการกีฬา
ข้าราชการ ภาคเอกชนและบุคคลใกล้ชิด
เข้าร่วมอวยพรในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หกสิบเอ็ด ปี
เจ้าของงานเขาจัดเสื้อส้มสีแสบสันยืนต้อนรับแขกเรือ
อย่างนายสมชายวงสวัสดิ์ที่นำใจกันดอกไม้ส่วนตัว
และของนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์เข้าอวยพร
รวมทั้งนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
นายสมศักดิ์ปริศนานันทกุล นายนิกรจำนงแก่นำพรรคชาติไทยพัฒนา
และนายสุเทพเทือกสุบันประธานมูลนิธิกปปศ.
ที่เข้าร่วมอวยพรด้วยความชื่นมื้น
ส่วนพักชาติพัฒนาก็ไม่น้อยหน้า
นายแพทย์วรรณรัชชานุกูลหัวหน้าพัก
นำสมาชิกเข้าอวยพรก่อนใคร
แต่ที่สะดุดตาคือรูปปั้นเทพเจ้ากวนอู
ของขวัญของพลโทธวัชชัยสมุทรสาครลูกหม้อพัก
เจ้าตัวบอกมอบให้แทนสัญลักษณ์เทพเจ้านักรบ
แบบรบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้ง
อกจากนี้ยังมีเสียงขับกล่อมจากเครื่องสาย
โดยน้องจากโรงเรียนสุรนารีวิทยา
ให้เจ้าของงานได้เพลิดเพลินใจ
แต่ที่ถูกอกถูกใจดูเหมือนจะเป็นมาดามติ้ง
ภรรยาคู่ใจของคุณสุวัสดิ์เขาล่ะค่ะ
ถือว่าเป็นอดีตสิทธิ์ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
นายสุวัสดิ์จึงถือโอกาสมอบพระเครื่อง
พระยอดทองรุ่นเก้าที่ปลูกเสกโดยหลวงพ่อเป็นรุ่นสุดท้าย
พร้อมเหรียญแท่งเจียของวัดไตรมิตร

ให้กับผู้เข้าร่วมอวยพรเป็นของที่ระลึกติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วย
ขาดไม่ได้คือสุนัขตัวโปรด

แต่ก็ยังมีเจ้านมข้นเป็นตัวแทน
เจ้าตัวอุ้มมาอวดชมให้ผู้ร่วมงานได้ชมความน่ารัก
การันตีได้จากป้ายต้อนรับในงานวันเกิด
เห็นเจ้าของวันเกิดชื่นมื้นแบบนี้
ไทยรัฐทีวีก็ขอร่วมอวยพรอีกเสียงนะคะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน